รู้จักว่าพื้นที่ของตัวเอง
มีลักษณะดินแบบไหน
จะต้องปรับตัวแบบไหนเป็นเรื่องที่สำคัญที่

ไม่ใช่เป็นการปลูกไปเรื่อยปลูกตามคนอื่น
โดยที่ไม่ดูว่าพื้นที่ของตัวเองเป็นอย่างไรนะคะ
ที่จังหวัดนี้นะคะที่นครราชศรีมาที่อำเภอโนนไทย
ดินเขาเข็มเขาก็เลยหาพยายามพืชที่จะมาปลูก
สรุปสุดท้ายแล้วอยู่ที่มะขามเทศ
เพราะว่ามะขาเทศมะขามเทศเขาชอบดินเข็ม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินมะขามเทศเลยอยากกินนะ
ทำเงินต่อปีเป็นล้านเหมือนกันนะคะที่นี่นะคะ
ปลูกมะขามเทศอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
เขาก็เริ่มทยอยเก็บผลผลิตออกมาขายแล้วนะคะ
พ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงหน้าสวนเลย
แล้วก็เอาไปขายค้าส่งตามนครราชศรีมาในอำเภอต่าง
และต่างจังหวัดก็มีการมารับไปขายเหมือนกันนะคะ
คุณทองสุกชูประทีพเจ้าของสวนบอกว่า
ที่อำเภอโนนไทยสภาพดินนี่เขาเค็ม
ปลูกพืชอื่นไม่ค่อยได้ผล
แล้วคุณดูผลใหญ่มากมะขามเทศเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่ามะขามเทศเขาชอบดินเค็มไปหาจนเจอนะคะ
ปลูกแล้วต้นจะงามผลผลิตจะดี
ช่วง หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา
เกษตรกรส่วนใหญ่ในอำเภอโนนไทยนี่เขาเลิกปลูกข้าวกันไปแล้ว

ตอนนี้เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของอำเภอ
สร้างรายได้เข้าพื้นที่รวมกันหลายคน
ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านบาทต่อปี

ใช่ค่ะสำหรับนายทองสุกนะครับ
ปลูกมะขามเทศบนพื้นที่ของตัวเอง

รสเขาจะหวานจะกรอบจะอร่อย
ติดดอกตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม
ผลผลิตเขาจะออกมกราคมจนถึงมีนาคม

ปีนี้มะขามเทศราคาดีมากค่ะ
หน้าสวนกิโลกรัมละแปดสิบบาท

ส้มราคาใกล้ส้มแล้วนะคะ

คือแพงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ยี่สิบ บาท

คาดว่าปีนี้จะสร้างรายได้ให้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ
แต่ที่ราคาสูงขึ้นเพราะว่าเรื่องของคุณภาพด้วยไง
มะขามเทศกินมากแล้วมันดีนะอร่อย

ตามินซีสูงถึงแม้ว่ารสเขาจะไม่เปรี้ยว
แต่เป็นผลไม้ที่วิตามินซีสูง